รื่องของที่โครงการที่รัฐบาลเนี่ยเขาเปิดให้ไปลงทะเบียน
คนที่เป็นหนี้นอกระบบใช่ไหมก็จะได้นำเข้ามาสู่กระบวนการไก่เกลี่ย
ไม่ใช่ว่าจะให้หนี้เป็นศูนย์แต่อาจจะไปเป็นคนกลางช่วยไก่เกลี่ย
ระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้คุณอย่าไปคิดว่ามีแต่ลูกหนี้นะ
ที่เขาเดือดร้อน เจ้าหนี้ก็บอกฉันก็เดือดร้อนแล้วใครจะช่วยล่ะ
เดือดร้อนเพราะอะไรรู้ไหม ก็ลูกหนี้หนีไปอะแล้วหนีหายไปเลยนะคะ เพราะอะไรฮะ
หนี้ก็ไม่ยอมจ่ายโอ้โหนี่เป็นความเดือดร้อนของคุณสมบัติค่ะ
พี่สมบัติเจ้าของร้านคาแคร์แห่งหนึ่งอายุห้าสิบเก้าปีแล้ว
บอกอยู่ที่โคราชนะเล่าแบบนี้ออกมาร้องสื่อ
อย่าไปคิดว่ามีแต่ลูกหนี้เดือดร้อนเธอนี่แหละคือคนนึงที่เป็นเจ้าหนี้แล้วเดือดร้อน
ถูกลูกหนี้โกงเงินไปหกหมื่นค่ะ ลูกหนี้คนนี้เนี่ยเป็นลูกค้าที่มาล้างรถที่คาแคร์ประจำ
ก่อนหน้ายืมเงินไปหนึ่งแสนแต่ก็จ่ายคืนแล้วนะ
พอปีหกหนึ่งมาขอยืมเงินอีกบอกจะเอาไปสร้างบ้านให้แม่
เอาโฉนดที่ดินหนึ่งร้อยตารางวาในอำเภอปักธงชัยมาเป็นหลักประกันซะด้วย
ก็เลยตกลงให้ยืมเงินไปนะคะเงินต้นเนี่ยหกหมื่นบาท
ดอกเบี้ยเนี่ยร้อยละสามพี่เขาคิดตามกฎหมายกำหนดนะคุณคิง ฮะ
ร้อยละสามเลยตามกฎหมายไม่ได้ว่าขูดรีดแต่อย่างใด
พอครบกำหนดก็ไม่ยอมมาคืนเงินเธอค่ะ
เธอบอกเธอเลยตัดสินใจไปหาที่บ้านในอำเภอปักทงชัยแต่ไม่เจอตัว
ปรากฏเอ้าและไอ้ที่ดินที่เอาโฉนดมาจำนองไว้กับเธอ
ชาวบ้านบอกเอ๊ะเหมือนกับว่าเขาจะขายไปแล้วนะ
เธอเลยงงว่าโฉนดอยู่กับฉันแล้วเธอขายได้ยังไง

เจ้าของที่ดินน่ะที่เป็นเจ้าของโฉนดเขาบอกว่าโฉนดเดิมหายมาขอโฉนดใหม่ไปเรียบร้อยแล้ว
อ้าวแล้วอย่างนี้พี่จะว่ายังไงอะฟังความทุกข์ใจของเจ้าหนี้หน่อยค่ะ
เราก็ใจดีเนอะพอเห็นเราเขาเคยเอาไปแล้วครั้งนึงแสนนึง
อันนี้เราเขาก็เอามาคืนเราก็เออเอาเขารักษาคำมั่นสัญญา
พอมีระบบของรัฐบาลเจ้าหนี้กับลูกหนี้มาคุยกัน
มาเนี่ยมีความหวังเออว่าทำยังไงเนอะเราจะได้เงินคืนเงินตั้งหกหมื่นกว่าเราจะล้างรถได้
เห็นใจนะเข้าใจเลยอะเข้าใจพี่สมบัติเลยนะเนี่ยบอกว่าผ่านไปห้าปีหมดหวัง
มาเจอโครงการนี้ของรัฐบาลก็หวังว่าจะช่วยเจ้าหนี้อย่างพี่เขาได้บ้าง
ตั้งแต่วันที่หนึ่งที่ผ่านมาค่ะ
ผู้ลงทะเบียนเอารวมเฉพาะสองวันก่อนนะคุณผู้ชม
อย่างที่บอกค่ะโอ้โหยอดหนี้รวมไปแล้วกว่าเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท
วันเนี่ยรวมแล้วเนี่ย สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย
หนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกสิบเอ็ด รายแล้วค่ะ

ก็คือที่กรุงเทพ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ราย
รองลงมามีสงขลานครศรีธรรมราชนครราชสีมาแล้วก็สมุทรปราการ
นี่สองวันก่อนนะของวันนี้เนี่ยยังเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องรอดูต่อนะคะฮะ